คุณผู้ชมคะยังอยู่กันที่เรื่องของวงการผ้าเหลืองค่ะ
ดูหน่อยค่ะเขาบอกว่าคือมีชาวบ้านเอาคลิปคลิปหนึ่งมาแฉ ว่า
พระรูปนี้และเป็นเจ้าอาวาสวัดด้วยเสพเมถุนซึ่งเป็นเด็กด้วยนะคะ
ให้ลักษณะเหมือนเอาให้เงินไปซื้อนู่นซื้อนี่แล้วให้มาสำเร็จความไคร่ให้
นี่ในห้องนี้มีเด็กผู้ชายสองคนนะคุณนะ

คนหนึ่งถ่ายคลิปแล้วขออภัยคุณผู้ชม
คนที่ถ่ายคลิปถูกพระให้ท่านช่วยตัวเองด้วย
หมายถึงว่าเด็กที่ถ่ายคลิปช่วยตัวเองไปด้วย
ส่วนน้องอีกคนช่วยให้พระ
อุ้ยแล้วแบบเนี้ยคือชาวบ้านเขาเอามาเผยแพร่
แล้วปรากฏว่ามันเกิดเสียงสองฝั่งแตกนะคุณบุ๊ค
คุณผู้ชมว่าฝั่งหนึ่งก็เหมือนกับไม่เชื่อ
อีกฝั่งหนึ่งก็คือบอกให้ท่านเนี่ย
คือออกจากการเป็นเจ้าอาวาสให้ลาศิกขา

นี่คือเหตุการณ์ที่ชาวบ้านของทุ่งโพอำเภอนาดี
จังหวัดปราจีนบุรีนำคลิปลับนี้มาแฉเจ้าอาวาสวัดนะคะ
ว่ามีพฤติกรรมเฉาลวงเด็กหนุ่มขึ้นไปที่กุฏิ
บอกให้ไปเล่นเกมให้เงินไปซื้อโทรศัพท์

เขาบอกเป็นเวลานานนับปีแล้วด้วยนะคะ
คลิปนี้เด็กหนุ่มคนนึงเนี่ยอย่างที่บอกว่าแอบถ่ายเอาไว้
ตอนที่เนี่ยเพื่อนอีกคนก็สำเร็จความไคร่ให้กับเจ้าอาวาสวัด
นุ่งสบงผืนเดียวอย่างที่เห็น

ใช่กลางวันแสกใช่
แล้วเนี่ยค่ะเขาบอกว่านั่งลักษณะนอนนั่งอยู่ในกุฏิ
แล้วกลางวันแสกด้วยหลักฐานมัดแน่นแบบนี้
แต่ที่ผ่านมาไม่มีใครกล้าดำเนินการอะไร
หลายคนเห็นต่างแล้วก็เลยเกิดเป็นปัญหาของชาวบ้านในพื้นที่
บางคนมองแบบนี้ว่าเจ้าวาดวัดยังมีคุณงามความดี

ถ้าเอาผิดก็จะไม่มีพระมาบวชลูกบวชหลานนะ
ประเด็นนี้สำคัญครับเพราะเมื่อคืนชาวบ้านไปนั่งถกกัน
ใช่ไปถกกันก็จะมีฝั่งที่เห็นด้วยกับฝั่งที่ไม่เห็นด้วย
คือพยายามจะมารวมตัวพูดคุยกันเมื่อคืนหาทางออก
แล้วก็ยังมีเจ้าวาดวัดท่านนี้ที่ถูกกล่าวหาร่วมพูดคุยในวงด้วยนะ

ชาวบ้านบางส่วนบอกให้ท่านออกจากตำแหน่งคณะเจ้าคณะตำบลและเจ้าอาวาสไปเลย
ไปเป็นพระลูกวัดธรรมดาหรือให้ไปจำพรรษาที่อื่น
นี่ทางเลือกแรกฮะ ใช่ค่ะแต่อีกฝ่ายไม่เห็นด้วยนะคะ
บอกให้อยู่ต่อเพราะขาดพระอุปชา

นคุยกันได้ไม่ได้ลองดูค่ะ ถ้ามันยังได้รอดเข้ามาจากหลวงพี่ดม พี่ดม ของหลวงนี่เลยจำนาไว้ เด็กน้อยก็ต้องเข้ามาเด้อเว้ย เรียกลูกค้าเล็กก็มันมาหาพ่อมันล่ะ พ่อมันอยู่นี่เว้ยพ่อมันอยู่นี่มันมา

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อาจารย์ไม่ต้องมายึดติดหรอกกับตำแหน่งเจ้าคณะตำบลตำแหน่งเจ้าอาวาสวันหนึ่งถ้าเขาเห็นคุณ
ชาวบ้านก็เนี่ยแหละค่ะบอกแบบนี้ก็คือไม่ต้องไปยึดกับตำแหน่งให้ลาออกไปเลยนะคะ
แล้วบอกเลยให้ออกพรุ่งนี้ไม่เกินเที่ยงนะ
ชาวบ้านก็มีการรวมตัวประท้วงขับไล่คุณผู้ชมค่ะ
แต่อย่างที่บอกว่าชาวบ้านบางส่วนเขาบอกเขาไม่เชื่อว่านี่คือเรื่องจริง
เขามองว่าเป็นการตัดต่อคลิปเป็นการกลั่นแกล้งเจ้าอาวาสแน่นอน
เพราะท่านเนี่ยนะพัฒนาวัดแห่งนี้มาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ในกุฏิที่ไม่มีอะไรอ่ะเด็กอ่ะบางทีมันไม่แรกเนาะเจอคนย่วยดันเข้ามาเนี่ยมันก็เข้ามาแบบนี้
แห่งเนี้ย คือไม่ให้ท่านอยู่ที่นี่ อ่าแต่ท่านไม่ไปทำอะไรผิดน่ะ อืม ท่านไม่ได้มีสีกาเข้าไปยุ่งในกุฏิ
ไม่มีอะไรอะ เด็กอะ บางทีมันไม่แน่นะเจอคนยั่วยั่วดันเข้ามาอย่างเงี้ยมันก็เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเด็กก็มึนมึนเดี๋ยวนี้หูพูดยากมันด่าเราอีกต่างหาก มันย้อนสอนให้เราอีกต่างหากก็เลยสงสารท่าน
ทีนี้นะคะคุณผู้ชมคะคือทางด้านของพระครูค่ะศรีธรรมวิสุทธิ์เจ้าคณะอำเภอนาดีท่านเป็นพระปกครองนะคะ
เพราะว่าท่านเป็นเจ้าคณะไงก็ต้องดูแลเจ้าคณะตำบลด้วยนะฮะ เพราะท่าน เจ้าอาวาสวัดที่เป็นข่าวเนี่ยเป็นเจ้าคณะตำบลเนี่ยเจ้าคณะอำเภอก็จะสูงกว่านะใช่อืมท่านออก ค่ะ
ค่ะ ท่านก็ออกมาเปิดเผยแบบนี้ว่ามีการสืบสวนนะ เบื้องต้นพบว่ามีการทำความผิดจริงนะคะ ในชั้นในขั้นสังฆาทิเศษค่ะ ก็คือประเภทของโทษที่เกิดจากการล่วงละเมิดสิกขาบทนะคะอะ
กรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพิ่ม ทีนี้ล่าสุดนะคะ
แต่อยู่วัดตามเดิมในฐานะพระลูกวัดธรรมดา อ๋อคือยังไม่ต้องลาสิกขา
แหน่งเจ้าอาวาสแล้วก็เจ้าคณะตำบลด้วยนะฮะ

ก็เดี๋ยวรอดูการสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ
ส่วนที่เราไม่เจอท่านเจ้าอาวาสวัดที่เป็นข่าวเนี่ยเพราะ
ท่านออกไปรับกิจนิมนต์นอกวัดด้วย